ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเพลิดเพลินเจริญใจกับคนสวยกันหน่อยดีกว่า
คนสวยของเราวันนี้ก็คือน้องโบเมลดาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันก่อนนี่น้องไปเปิดต้นคริสต์มัสมาในชุดเรสสีแดงคือสวย สวยมาก
สวยจึ้งสวยจริงค่ะคุณผู้ชม
งานนี้น้องโบรับบทเป็นนักร้องสาวท่านหนึ่งนี่ทั้งร้องทั้งเต้นไปพร้อมกับโชว์เด็ดของหกหนุ่มฮอตวง Proxie รวมด้วยช่วยกันสร้างสีสันนะคะ
มีขบวนพาเรทด้วยพี่แจ๊คมีตัวตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาน่ารักมาก

เออเนี่ยอยากไปจริงหลายครอบครัวควรจะพาไปเนาะ
ซึ่งทำให้บรรยากาศที่มันมีสายฝนโปรยปลายกลายเป็นความสุขของแฟนที่ไปรอดูเลยอะค่ะ
โชว์เสร็จปุ๊บอะสาวโบก็ลงมาเคลียร์ข่าวปั๊บเลย
คืออย่างนี้มันมีประเด็นร้อนที่มีแฟนคลับเนี่ยเขาเอารูปโบไปลงแล้วก็เขียนแคปชั่นถามว่าคุณท้องหรือเปล่า

คือเอาจริงมันอาจจะเป็นแบบแสงเงาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มันใส่รอดยากนะเอาจริงแถมตัวน้องโบเองเนี่ยเขาก็ไม่รอช้านะ
เข้าไปคอมเมนต์ตอบแฟนคลับท่านนั้นด้วยนะคะบอกว่านั่นมันคืออุนจิ
น้องโบเขายืนยันนอนยันแบบขำนะว่าพี่หนูไม่ได้ท้องหนูแค่ไม่ได้เข้าห้องน้ำ
เข้าใจไหมคะโปรดเข้าใจหนูด้วยเอาไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ เออ แต่จริงๆแล้ว
เราไม่ได้ท้องเราแค่ไม่ได้อืด

ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็เลยแบบ นิดนึง แต่วันนี้ก็ไม่มี
ไม่เสียเซลล์เลยเป็นเรื่องปกติ
มันเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราหน้าท้องแบนเรียบมาก
แต่วันนั้นแค่แบบไม่อือจริง

โทษด้วย คุณผู้ชมเป็นดาราไม่อือต้องขอโทษแล้วนะตอนนี้
เป็นดาราก็อยู่ยากเนอะ จริง
คุณผู้ชมทางด้านหวานใจอย่างหนุ่มอเล็กธิรเดช
เมื่อวานนี้เขาก็มีคิวออกงานอีเวนต์เหมือนกัน
สื่อมวลชนก็ต้องไปถามถึงประเด็นนี้แหละ
เกี่ยวกับเรื่องที่สาวโบโดนทักว่าคล้ายกับคนท้อง

ส่วนตัวนะพี่ผมไม่ได้รู้สึกโกรธ

เพราะว่าไม่รู้เจตนาของคนที่ถามว่าเขาเจตนาแบบดี

คือในยุคนี้เนี่ยเรื่องของการวิจารณ์เกี่ยวกับรูปร่างของคนอื่น
มีการพูดถึงกันเยอะอยู่แล้วว่าอะไรควรไม่ควร

แต่ครั้งนี้หนุ่มอเล็กเขาก็ขออวยสาวโบนะ
ที่เลือกตอบคอมเมนต์แบบตลก

บอกว่าไม่ได้ท้องพร้อมกับแปะอิโมจิรูปอุนจิไป
ก็เป็นการตอบตามสไตล์โบเมลดานั่นแหละ
เชื่อว่าน่าจะทำเอาคนถามเนี่ยหงายเงิบกันไปเลยนะคะ
คือเอาจริงนะคือพวกเราทุกคนแหละมันก็ต้องมีพุงบ้างแหละ
ใครจะหน้าท้องแบนลาบอยู่ตลอดเวลา

คุณผู้ชมค่ะก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสไฟเบอร์ต้องเข้าแล้วค่ะ
อนะ เป็นพรีเซนเตอร์อีกชิ้นไปเลย